เกรสการเก้าเรือนขวัญวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดฉันบอกเลยว่า
เป็นวันที่ดาราหลายคนเลือกที่จะไปทำบุญ
เกรสการกล้าวสาวสวยของเราเองก็ไปร่วมพิธีพุทธาพิเศษ
เททองหล่อยอดกระบององค์ทาเวสุวรรณ

แล้วงานนี้เขามีตัวเลขมาฝากด้วยจะเป็นเลขอะไรไปดูค่ะ
มาติดตามเบื้องหลัง

ฝากแฟนว่าเนี่ยดูมาเชิญมาดูเลยค่ะว่าอันนี้คือเลขอะไร

เป็นคนไม่มีโชคด้านนี้คือเป็นคนต้องทำงานอย่างเดียวเท่านั้น
แต่วันนี้ใครก็คืออยากลุ้นก็เล็งกันเล็งกันเอาเองนะคะ
เอาละค่ะมีเลขขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์เนี่ยเราดูไม่ออกจริง
ถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วรู้ว่าเป็นเลขอะไร

แล้วแต่ใช้วิจารณญาณแต่เชื่อว่าในงานมงคลแบบนี้
ตัวเลขพวกนี้ก็คือตัวเลขมงคลทั้งนั้นแหละนะคะ
เห็นเป็นเลขอะไรก็เล็งกันเอาไว้ให้ดี
เพราะนี่คือตัวเลขจากพิธีที่ถือเลิกดีเมื่อวันที่สิบเอ็ด

เกรสเขาก็เลยจัดมาให้แฟนบันเทิงไทยรัฐแบบจุใจไปเลย
ซึ่งบรรยากาศที่วัดในวันนั้นโอ้โหคึกคักสุดค่ะคุณผู้ชมดูเอานะ
มีประชาชนแล้วก็คนที่มีจิตศรัทธาองค์ทาเวสวรรณเดินทางมาร่วมพิธีกันแน่นวัดเลยค่ะ
นอกจากจะได้ร่วมพิธีเสริมความปังแล้ว
อย่างที่ได้เห็นกันไปสาวเกรสเขารู้ใจแฟนบันเทิงไทยรัฐเนาะ
จัดตัวเลขมงคลในพิธีมีทั้งเลขในขันน้ำมนต์แล้วก็เลขบนโต๊ะบวงสวง

งานนี้สาวเกรสก็แอบกระซิบบอกด้วยว่า
ชาวบ้านที่เขามาไหว้ขอพรที่นี่เชื่อไหม
เขาได้โชคได้ลาบกันไปหลายงวดแล้ว
อันนี้ไม่ได้พูดเองเกรสพูดลองไปฟังค่ะ

ก็คือวันนี้ถือเป็นพิธีจบของการสร้างท่านอะไรอย่างเงี้ย
มาขอได้เลยสมหวังองค์พ่อใจดีสุด

ไม่รู้ไม่กล้ารับประกันแต่ว่าเขาก็ถูกกันไปหลายคนแล้ว
บอกว่าหลวงพ่อใจดีขอแล้วนะคะ
รางวัลที่หนึ่งงวดต่อไปขอให้เป็นพิมรจิตชัยอารีกิจนะคะ
งวดต่อไปพูดชื่อแล้วพูดชื่อแล้วอะไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ขอจัดตัวเลขทิ้งท้ายให้ไปลุ้นกันขำ
เป็นเลขทะเบียนรถเครน คือต้องบอกว่าคือต้องบอกว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาสูง สิบสอง เมตรคุณผู้ชม รถเครน
คือจะขึ้นไปเนี่ยต้องใช้รถเครนนะคะรถเครนที่พระอาจารย์
ขึ้นไปทำพิธีเททองหล่อบนยอดกระบององค์ท้าเวสสุวรรณก็คือ แปดสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขมงคลทั้งนั้นที่เรารวบรวมมาฝาก
แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันอีกทีหนึ่งเนาะ